คนที่ทำร้ายยาย

เนาะ

เจ็ดสิบปีแล้วก็แก่แล้วเนาะลูกชาย

สมศักดิ์ไม่ยอมไปฮะไม่ยอมไปกลับไปนั่งดื่มเหล้าต่อกับเพื่อน

พอดื่มเหล้าไปเสร็จปุ๊บก็กลับไปนอนที่บ้านชั้นล่าง
แม่ค่ะไปเรียกบอกว่าเอาอีกแล้วไปบอกให้ไปหาหมออีกครั้งหนึ่ง
ไปพบว่าลูกชายเสียชีวิตซะแล้วนะคะ
ส่วนเพื่อนบ้านบอกว่าเห็นผู้ตายเนี่ยดื่มเหล้าเมาเป็นประจำ
แล้วก็ชอบมาขอเงินแม่พอแม่ไม่ให้ปุ๊บโมโห
ครั้งนี้ขโมยข้าวเปลือกแล้วก่อนหน้านี้ก็เคยขโมยข้าวเปลือกนะ
ทะเลาะกับแม่บ่อยมากสุดท้ายก็เลยกลายมาเป็นนี่แหละ
ขโมยครั้งสุดท้าย ตายซะเลยนะ
ขณะที่พนักงานสอบสวนได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับคุณแม่ยายตึงเนี่ย
ก็คือข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
แล้วก็ปล่อยตัวชั่วคราวเนื่องจากว่าพฤติกรรมของคุณยายเนี่ย
ก็ไม่ได้คิดจะหลบหนีนะคือก็ไม่ได้ตั้งใจอะ
ลูกมันทำแบบนั้นน่ะจะให้ทำไงอะ ก็บอกแล้วให้ไปหาหมอตั้งหลาย